เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้นักเล่าเส้นน็อตวรริศนำทีมตะลุยซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด เพื่อไปทานผัดไทยเสวยจากร้านดังดีกรีแชมป์ผัดไทยระดับประเทศ
ต่อด้วยอุด้งแกงกะหรี่ต้นตำรับญี่ปุ่นแท้ ที่เข้มข้นด้วยวัตถุดิบกว่า สี่สิบ ชนิดจากร้านยาชิมะและไปแซ่บซีดปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวปลาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดร้านดัง ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพริกสด พบกันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ